นอนให้ออกซิเจนอยู่เหรอคะ อ๋อกำลังแต่งหน้า
นี่มาแล้วค่ะ นี่นะครับผม
เกิดอุบัติเหตุนะหน้าข้างหน้า รถแบบว่า อะไรอะ

ใครจะผ่านแถวแบบวิภาวดีขาเข้านี่คุณคิดดีๆนะคะ

อ่าใช่ เห็นเขาบอกมีรถที่จะไปมุ่งหน้าเข้าสู่ดินแดงอะ
ติดมาก มากไม่ขยับ ฝั่งกลับกันก็ติดด้วย ติดอะไรอะ ติดข้างหน้าอ๋อเขาไม่ติด ใช่ใช่ ครับเนี่ยจากอารมณ์ไม่ดีก็อารมณ์ดีเลยนะ ฉันรู้ฉันรู้ติดอะไร ติดคันหน้า ค่ะขอโทษขอโทษ คันหน้า โอเคค่ะ
นะครับมาเรื่องราวนี้ก่อนเลยครับคุณผู้ชมครับ
พบเสื้อชูชีพเรือหลวงสุโขทัยลอยไกลถึงเกาะเต่านะครับ

วันนี้ครับนายวิชวุฒินะครับผมจินโตนะครับ
ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับได้รายงานว่ามีผู้พบเสื้อชูชีพเปล่าหนึ่งตัวครับคุณผู้ชมครับ
ลอยในทะเลครับห่างจากเกาะเต่าออกไปประมาณ ยี่สิบห้า ไมล์ทะเลนะครับ
โดยพบในแนว ศูนย์สี่ และ สี่ถึง
ต่อมาเนี่ยได้สั่งการให้ที่ว่าการอำเภอกเกาะพงันนะครับ
ในส่วนหน้าประสานงานกับศูนย์นะครับอำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติ
ทางทะเลจังหวัดชุมพรเข้าร่วมตรวจสอบนั่นเองครับ
ปรากฏว่าเสื้อชูชีพดังกล่าวใช้ในราชการของกองทัพเรือ
ได้รับการยืนยันว่ามาจากเรือหลวงสุโขทัยครับ

เรือหลวงสุโขทัยจึงนำเจ้าหน้าที่ทำการเก็บรวบรวมนำส่งพนักงานสอบสวน
สพเกาะเต่าเพื่อลงบันทึกประจำวันแล้วก็นำส่งคืนกองทัพเรือต่อไปนะครับ
ซึ่งนายวิชวุฒินะฮะได้ประกาศขอความร่วมมือ
ให้ชาวประมงเนี่ยช่วยสังเกตวัตถุที่ลอยอยู่ในทะเลในตอนนี้
เพราะอาจจะเป็นลูกเรือที่กำลังค้นหาอยู่ก็เป็นได้นะครับ
ขณะเดียวกันครับพลเอกชัยชาญนะครับช้างมงคลนะฮะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกระทรวงกลาโหมเนี่ย
ได้เดินทางมารับฟังการบรรยายสรุปผลถึงการปฏิบัติงานนะครับ
แล้วก็ดำเนินการค้นหากำลังพลที่ยังสูญหายอยู่นะครับ
จากเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยอับปางนะครับ
โดยหลังรับฟังบรรยายสรุปนะครับพลเอกชายชาญนะครับ
ได้ฝาก ข้อข้อห่วงใยไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ไปยังกำลังพลแล้วก็ครอบครัวของกำลังพลกองทัพเรือครับ
ซึ่งหวังว่าจะพบผู้สูญหายแล้วก็ยังมีชีวิตนะครับ
ด้านพลเรือเอกปกครองนะครับผมมณฐานผลินนะครับ
โศกกองทัพเรือก็ได้เปิดเผยว่า
ในส่วนของแผนปฏิบัติการค้นหาแล้วก็ช่วยเหลือกำลังพลที่สูญหายทั้ง ยี่สิบสาม นายนั้นเนี่ย
กำลังกำลังทางเรือเนี่ยยังคงดำเนินการค้นหาแล้วก็ช่วยเหลือในพื้นที่ที่รับมอบหมายอย่างต่อเนื่องนะครับ
ปัจจุบันขึ้นลมในทะเลแล้วก็ในพื้นที่อ่าวไทยยังมีกำลังอ่อนลงนะฮะ
เรือขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กเนี่ยสามารถออกทะเลได้นะครับ
ทั้งนี้เนี่ยกองทัพเรือได้ประสานเครือข่ายศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล
ตำรวจน้ำกรมเจ้าท่านะครับผม
รวมถึงสมาชิกไทยอาสาป้องกันชาติในทะเลครับตลอดจนทางจังหวัดเนี่ย
เพื่อให้ประสานกันนะฮะกับเครือข่ายเรือประมงในทะเลนะครับ
ช่วยกันค้นหาในพื้นที่ตามแนวชายฝั่ง
พร้อมทั้งลาดตะเวนทางเท้าในบริเวณชายหาดอีกด้วยครับ

จริงแล้วกำลังพลสำหรับเรือหลวงสุโขทัย
ณวันนี้ถ้าสมมุติเรานับกันจริงเป็นวันที่ห้าแล้ว
แองจี้นะ วันศุกร์แล้ว
กำลังพลทั้งหมดที่อยู่บนเรือในวันแรกเนี่ยหนึ่งร้อยห้าคน
ตอนนี้พบแล้วแปดสิบสองคน
แต่เป็นผู้รอดชีวิตเจ็ดสิบหกคนนะฮะ

จนผ่านไปจนถึงวันศุกร์แล้ว
ณวันนี้ยังไม่สามารถค้นหาได้อีกยี่สิบสามคน
อย่างที่บอกเราเห็นแต่เศษ
อย่างเช่นเสื้อชูชีพเอ่ย

ค่อนข้างจะลอยไปไกลพอสมควรจากจุดเกิดเหตุ
เพราะฉะนั้นวันนี้มันก็มีดราม่าขึ้นมาอีกหนึ่งดราม่านะครับ
คือเกี่ยวกับท่าเรือประจวบ
ว่าไม่ให้เรือหลวงสุโขทัยเทียบท่า

บริษัทจำกัดท่าเรือประจวบเนี่ย

เขาออกมาแจงข้อเก่าหา

เขาชี้แจงกับสื่อมวลชนหลังจากที่มีแชทหลุดออกมาว่า
เนี่ยจะเอาเรือเนี่ยเข้าท่าแต่ได้รับการปฏิเสธกลับมา

ปรากฏว่าเขาบอกจากกรณีที่สังคมกล่าวหาว่า
ถ้าเรือปฏิเสธไม่ให้เรือหลวงสุโขทัยจอดเทียบท่านั้น
ในช่วงกลางวันของวันที่สิบแปดธันวาคม
ก่อนจะมาเกิดเหตุอับปรางในช่วงกลางดึกของคืนวันเดียวกัน

โดยคุณธนาวุฒิก็บอกว่าทางท่าเรือ
ทางเรือหลวงสุโขทัยเนี่ยได้สื่อสารมายังเจ้าหน้าที่ของท่าเรือจริงไหม

เขาสื่อสารผ่านแอปพลิเคชันไลน์

ตั้งแต่เช้าวันที่สิบแปดธันวาคม

แต่ปรากฏว่าด้วยสภาพอากาศมีคลื่นลมแรงจัด
จึงส่งภาพถ่ายมาแล้วก็คลิปวิดีโอ
ส่งกลับมาให้ทางเรือหลวงสุโขทัยดูเนี่ย
ก่อนที่บนเรือเนี่ยจะประเมินและการตัดสินใจว่า

คือทางเขาประเมินว่าอ๋อคงไม่ได้เข้าเทียบท่าแล้วล่ะ

เพราะฉะนั้นกระแสดราม่าวันนี้ทางท่าเรือประจวบเนี่ย

ซึ่งวันนี้ก็กลายเป็นข่าวลือที่บอกว่า
ถ้าให้เทียบท่ามันอาจจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้หรือเปล่า

ซึ่งทางท่าเรือเขาออกมาปฏิเสธอย่างชัดเจนว่า

มีการติดต่อทางไลน์ไลน์แชทยังอยู่ครบหมด

แต่เบื้องต้นยังไม่มีการเจอจริงนะฮะ

ยังไม่มีการเจอถึงขนาดว่ามีข้อความสุดท้าย

พันธาเอกอำนาจเนี่ยเขาส่งหาภรรยา

วันนี้ทางไทยรัฐอินสตาแกรมก็ได้ลงเหมือนกันนะครับ
ว่าจริงแล้วเนี่ยเขาส่งหาภรรยาซึ่งเป็นหนึ่ง
ต้องยอมรับพันธาเอกอำนาจพิมพี

คนคนนี้ชอบช่วยเหลือช่วยเหลือคนอื่นรักลูกรักครอบครัว

ที่เรือหลวงจะอับปรางเนี่ยเขาได้โพสต์ภาพตัวเอง

นะฮะที่ไม่ได้ใส่เสื้อชูชีพเนี่ย
พร้อมขอความช่วยเหลือระบุว่า
ช่วยผมด้วยเรือกำลังจะจม

พิกัดศูนย์เก้าศูนย์ห่างฝั่งบางสะพานน้อย

นอกจากนี้ก็มีข้าวภาพที่สมมุติวันนี้เราไปเห็นกันเนี่ย
ก็จะมีภาพข้าวของบนเรือเนี่ยกระจัดกระจาย

หลังจากที่ครอบครัวทราบข่าวเขาก็พยายามจะติดต่อ
พันธาเอกอำนาจเนี่ยนะฮะทางไลน์ตลอดเวลา

ซึ่งเขาก็ได้ส่งไลน์กลับมาแต่ส่งเป็นรูปตัวเอง
สวมเสื้อชูชีพขนาดอยู่บนเรือให้กับครอบครัวพร้อมรู้ว่า
ป๋ารักแม่และลูกนะ

และว่าจะจมแล้ว
โอ้โห วินาทีต่อวินาที
คือใช้โซเชียลมีเดียในการสื่อสารกันตลอด

โดยภรรยาก็บอกว่าเขาเนี่ยทางทางทางฝั่งเมียเขาก็ให้รอรอสามีเขาว่า
เขาบอกว่าพันธาเอกอำนาจบอกว่าการรอคอยสองวัน

เพราะเขาบอกว่ารักแม่รักลูกมาก

แต่เขาไม่กลับมาหาแม่และลูกแล้ว

ในชีวิตของทหารของเขา

แม้กระทั่งเมื่อวานนี้เกี่ยวกับศพ

เนื่องจากว่ามันไม่ได้มี

ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องเอาศพที่เจอเนี่ยไปตรวจอัตลักษณ์

วันนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้คนศูนย์หายอยู่เนี่ยอีกยี่สิบ
ชีวิต ยี่สิบสามชีวิตเพราะว่าถ้าสมมติเราดูจริงเนี่ยมันครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเราถือว่า อืมไม่น้อยนะครับ
คนสูญหายได้แล้ว ใช้กำลังกำลังเขาใช้คำว่ากำลังค้นหาเนี่ยอีกยี่สิบสามคน เสียชีวิตโดยมีการยืนยัน ใช่ครับ ฮะ

คนผู้รอดชีวิต

รวมทั้งหมดในการค้นพบทั้งหมดนะฮะ
คนแล้วจากหนึ่งร้อยห้าคน

นี่คือจุด จุดที่แบบว่า

หลายเรือปฏิบัติการอยู่

ต่อหนึ่งหนึ่งสี่ต่อสองเจ็ดศูนย์เนี่ยนะฮะ

ถูกต้อง ตอนนี้เขาขยาย ณ

แล้วมีการปูพรมนะฮะเดินเท้าค้นหาด้วย

ขอให้มีความหวังเนาะ ขอให้เจอ ขอให้มีความหวังขอ

ทุกคนขอให้แบบว่าอยู่บนเกาะแล้วก็
เจอแบบกำลังแบบมีชีวิตรอดกันทุกคน

อย่างเต็มตัวเพราะว่าเกิดขึ้นวันวันอาทิตย์ใช่ไหม ครับ

เอ้ากลับมากับการบ้านการเมือง

ยังไงครับ ขอเงินพระจันทร์ดวงให้ไป ให้ไปขอเงินกับพระจันทร์
โอ้โหแต่วันนี้บิ๊กตู่เขาเอาเลิกงามยามดี

เราจับตามองกันมาตลอดว่านายก

ไปเป็นคาดิเดตนายกของ

เป็นที่เรียบร้อยตามโผล่ความแปลกคือ

วันนี้แกเลือกสื่อมวลชนแกมาเองเลย

ประยุทธ์จันทร์โอชาก็เปิดเผยว่าทุกคนเนี่ย

สถานการณ์บ้านเมืองนี่ดูสินั่นเรียกนะ

มา นี่ สัญญาว่าเดี๋ยวหลังจากกลับ

สื่อมวลชนเองด้วยวันนี้ ฟังเสียงหน่อยลูกมา

ทางพรรค

มาแล้วนะ ว่า

เลือกตั้งครั้งต่อไป

งั้นก็จะวิพากษ์วิจารณ์กัน

เคยบอกแล้วว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นผมได้รับการ

เพราะฉะนั้นผมก็ได้ตัดสินใจ วันนี้แล้วกัน

ก็ตัดสินใจว่าจะไปอยู่กับรวมไทยสร้างชาติ

พักรวมไทยสร้างชาติก็เสนอมาแล้วยินดีสนับสนุนให้ตนเป็นนายกรัฐมนตรี

ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปตนจึงจำเป็นต้องทำให้เกิดความชัดเจน
ไม่เช่นนั้นก็จะเกิดกระแสวิภาควิจารณ์กันไปมากมาย
ที่ผ่านมานายกประยุทธ์ก็บอกขอบคุณนะฮะพักพลังประชารัฐ
ที่ได้สนับสนุนให้เขาเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ตอนนี้พรรคพลังประชารัฐได้ตกลง ครับผม
เสนอชื่อหัวหน้าพักคือพลเอกประวิตรวงสุวรรณ
เพราะฉะนั้นคันดิเดตนายกรัฐมนตรีของภักดิ์พลังประชารัฐ
เป็นพลเอกประวิทย์วงสุวรรณไร้ชื่อมิ่งขวัญแสงสุวรรณนะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยตนจึงตัดสินใจ
ซึ่งความจริงเนี่ยได้เตรียมการมาพอสมควรแล้วว่า
จะไปอยู่กับพักรวมไทยสร้างชาติจะได้สบายใจกัน

อยู่ที่พวกเราเข้าครูหาแล้วกากบาทกันแล้ว

แล้วได้มีโอกาสไปปรึกษากับพลเอกประวิตรวงสุวรรณหรือยัง
พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าเรื่องนี้กราบเรียนท่านไปนานแล้ว
ผมอาจมีความจำเป็นบางอย่างก็เรียนกับท่านไปหลายครั้งแล้ว ครับ
ครั้งสุดท้ายได้ตัดสินใจไปแล้วแล้วก็ไปคุยกับท่าน
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่มีความขัดแย้งอะไรกันทั้งนั้น
อันนี้เป็นเรื่องของการเมืองว่ากันไปตามการเมืองตามระบบประชาธิปไตย
เมื่อถามว่าจะต้องไปเป็นสมาชิกพักรวมไทยสร้างชาติหรือเปล่า
พลเอกประยุทธ์บอกว่าอ้าวถ้าเป็นแคนดิเดตเนี่ย ก็ต้องสมัครแหละน่าจะต้องสมัคร
ส่วนจะสมัครเป็นทางการเมื่อไหร่เนี่ยอย่าเพิ่งถาม
ส่วนเรื่องคาดิเดตเพียงคนเดียวที่พักรวมไทยสร้างชาติเสนอ
พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าตอนนี้เห็นว่ายังมีคนเดียวอยู่นะ
ก็เป็นคนเดียวของพักรวมไทยสร้างชาติอย่าถามอะไรล่วงหน้าเลย
แล้วเมื่อเลือกตั้งกันเสร็จเนี่ยจะจับมือกับพลเอกประวิตรหรือเปล่า
พลเอกประยุทธ์ก็เผยเลยนะฮะขึ้นอยู่กับผลการเลือกตั้ง
ประชาชนจะเลือกใครเข้ามายังไงไม่มีใครรู้
ถึงเวลานั้นสถานการณ์การเมืองที่เรียกว่าการจับคู่การเมืองเนี่ย
ใครจะเป็นฝ่ายค้านใครจะเป็นฝ่ายรัฐบาล
เหมือนครั้งที่แล้วนะครับจะมีพักร่วมฝ่ายค้านพักร่วมฝ่ายรัฐบาล
พักร่วมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะต้องเอาคะแนนเสียงมารวมกัน
คนที่มากกว่าก็จะได้เป็นคนจัดตั้งรัฐบาล
โอ้โหดูเดือดนะฮะนะครับ
เราไปกรบทรงชาติกันก่อนกลับมาประสิทธิ์เจียวกกฮะ
โอ้โหสุดยอดครับนี่หนีเฉยเลย

สักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
เมื่อวานี้ลืมเล่าไปหนึ่งเรื่อง

คุณประสิทธิ์เจียวกก จำได้ไหมฮะ โอ้โห สุดยอด

คือไปที่ศาลปรากฏว่าโอ้ปวดฉี่
ปวดฉี่ปุ๊บมีการเตรียมตัวมีเสื้อพงเสื้อผ้าเตรียม

ขนาดว่าจะต้องแบบว่าไปดูกันอะไรเกิดขึ้น
ว่าทำอย่างนี้ได้ยังไงเนาะ ฮะ แต่ปรากฏแป๊บเดียวนะฮะ จับมันนี่ เราดูคลิปกันสักนิดหนึ่ง จับได้ นี่ประสิทธิ์นะนี่เดินไป ไป ครับ นี่ฮะกำลังจะลงลิฟต์ครับ มาแล้วเรียบร้อยนะฮะคนจำได้แจ้งเจ้าหน้าที่ครับ รวบตัว
ใช่นะครับผมแล้วคนที่แจ้งเจ้าหน้าที่
ที่ไม่ได้อยู่ในคดีของคุณประสิทธิ์ด้วยนะฮะเป็นคนที่มาสารแล้วก็จำหน้าคุณประสิทธิ์ได้
อ๋อเหรอ ใช่ฮะแล้วก็บอกยามว่านี่คุณประสิทธิ์คุณประสิทธิ์เนี่ยเจียวกกเนี่ย
ที่แบบว่าเป็นคดีอยู่ตอนนี้แล้ววันนี้เขามาด้วย อีกนิดนึงจะอดหลุดได้อยู่แล้วนะ
ใช่นะลงลิฟต์ไปเนี่ยแต่ว่าวอด้านล่างก็ไม่แน่อาจจะไม่รอดเหมือนกัน เพราะมีตำรวจอยู่ด้านหน้าเต็มไปหมด
ถูกต้อง ใช่ ใช่ฮะถ้าคนนั้นไม่เห็นก็อาจจะรอดได้ คนนั้นไม่เห็น คนนั้นไม่เห็นก็ไม่
นี่นี่นี่นี่ครับนี่ฮะไปแล้วครับโอ้โหมีการเตรียมการไว้เป็นอย่างดีฮะ
เพราะฉะนั้นเขาเตรียมเสือผ้ารองเท้าเงินสดกุญแจเขาเตรียมให้หมดแล้วเตรียมการส่งมอบเนี่ยนะฮะ
แล้วก็จะมีกลุ่มผู้ช่วยเหลืออยู่อย่างที่เห็นกันเนี่ย นะแล้วก็เหตุการณ์เนี้ยมันเกิดจากห้องน้ำของศาลอาญาเนี่ย
เพื่อหลบหนีกันทั้งหมดเราจำคุณประสิทธิ์เจียวกกได้ไหมฮะ
ตอนนั้นเขาก็ได้รับรางวัลอะไรมากมายเลยเป็นคนดีสีสังคม ถูก ใช่ฮะมีธุรกิจหลายรูปแบบเลย ฮะ
แล้วก็บอกว่าตอนนั้นเอาลงทุนกับเขาเนี่ยก็จะได้ผลตอบแทนดีเหลือเกิน
ใช่ครับ ถือว่าเป็นคนที่น่าจับตามองตอนที่
หลายคนให้ความสนใจบอกเป็นคนดี

ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยเขาร่วมกันแถลงผลการสืบสวน
กรณีคุณนายประสิทธิ์เจียวกกผู้ต้องหาคดีสำคัญ
วางแผนตอนนี้อีกหนึ่งคดีแล้วนะครับ
วางแผนพยายามหลบหนีออกจากสารอาญา
ในขณะที่ฟังการพิจารณาคดี

คุณประสิทธิ์เจียวกกก่อนหน้าเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ย
ถูกตำรวจสอบสวนการจับกลุ่มดำเนินคดีในฐาน
ร่วมกันช่อกงประชาชน
ร่วมกันกู้ยืมเงินอันเป็นการช่อกงประชาชน
ความผิดเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์

จากการที่ไปหลอกลวงประชาชนอ้าวมา

ก็จะเป็นการลงทุนธุรกิจประเภทต่าง

ยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาคดี
ในชั้นศาลแล้วจำนวนสองคดี

มากแล้วก็เชื่อว่ามีการเตรียมตัววางแผนมานาน

ทางด่วนไม่ใช่ปัจจุบัน คงไม่ใช่

โดยผู้ร่วมขบวนการส่วนใหญ่

ส่วนประเด็นที่สงสัยว่าเฮ้ย

เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า
เขาบอกตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตัดทิ้งไปนะฮะ

เพราะว่ามีข้อเคลือบแคลงใจอยู่หลายอย่าง

โอเคหลังจากที่มีข้อหาเดิมอยู่แล้ว
ก็จะมีการเพิ่มข้อหา
จะมีการดำเนินคดีเพิ่มในข้อหาหลบหนี

เบื้องต้นเนี่ยพนักงานสอบสวนสนพหนโยธินเนี่ย
ก็ต้องเรียกได้ว่า
ต้องต้องต้องได้รับการแจ้งต้องต้องแจ้ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปี
ปรับ ไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเพิ่มไปฮะ
มีโทษเพิ่มนะครับ ถูกต้องนะครับผมเพิ่มเข้าไปอีก อืม
เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยที่ตำรวจยังไม่ยังต้องแบบว่าสืบต่อเนี่ย
เพราะว่ากุญแจที่ไขที่มือกับที่เท้าเนี่ยมันเป็นกุญแจเฉพาะมดดำ
เวลาที่ไขกุญแจมือกับไขกับโซ่ที่เท้าเนี่ยเฉพาะฉะนั้นแล้วต้องมีเจ้าที่เนี่ย
ที่ รู้เห็นเป็นใจเอากุญแจนี้มาให้แล้วก็ให้กับเลขาของคุณประสิทธิ์เนี่ยนะครับ มีคน ทำให้รู้เห็น เป็นใจ
เอาไปไว้ที่ห้องน้ำเพราะว่าก่อนที่เขาจะเข้าไปห้องน้ำเนี่ย
เลขาก็ถือกระเป๋าเข้าไปก่อนแล้วก็เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในห้องน้ำเสร็จเรียบร้อย
หลังจากนั้นเลขาก็เดินออกมาแล้วก็คุณประสิทธิ์ก็สวนเข้าไป
เหมือนส่งซิกสัญญาณกันรู้ว่าเอามาให้แล้วเรียบร้อย
หลังจากนั้นเนี่ยก็เปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ในนั้นประมาณห้านาที
กลับออกมาคนจำได้ครับคนอื่นจำได้ฮะ
คือเรื่องของเรื่องวันนี้ก็มีตัวละครมาใหม่อีกหนึ่งคนชื่อสมประสงค์
สมประสงค์เนี่ยก็คือเอาจริงย้อนกลับไปคุณสมประสงค์เนี่ย
เคยไปร่วมลงทุนกับคุณประสิทธิ์เจียวกก ผู้ร่วมลงทุน
ล้านบาท ปรากฏว่าเขาบอกเอาอย่างนี้ อืมไม่น้อย
เนี่ย ถ้าสมมุติเขาอยู่ในคุกเนี่ย ทุกคนจะไม่มีใครได้เงินคืน อืม
ไม่มีใครได้เงินคืนครับเอาอย่างงี้ช่วยเหลือเขาก่อน
ช่วยเหลือเรื่องคดีเขาก่อน แล้วก็จะได้รับเงินคืนสิบล้านบาทคืน
โอ้โห มันเป็นความหวังว่าโอ้โหเราเงินหมด
เงินไปแล้วอยากจะได้เงินคืน เนาะนอกจากคนที่ชื่อสมประสงค์แล้วเนี่ยยังมีผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ถูกต้อง
โดยเฉพาะกลุ่มอดีตพนักงานเลขาของนายประสิทธิ์รวมทั้งกลุ่มผู้ช่วยทนายความ
เขาว่าอย่างนั้นคอยให้การช่วยเหลือรู้เห็นในการวางแผนหลบหนีครั้งนี้นะฮะ
ซึ่งเมื่อสำนวนคดีเนี่ยโอนมาอยู่ในความรับผิดชอบของกองปราบแล้วนั้นน่ะ
ก็จะมีการแจ้งข้อหาดำเนินคดีกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเหล่านี้ต่อไปนะครับผม
ขณะเดียวกันก็มีการสอบปากคำนายสมประสงค์
เขาบอกเขาได้รับการช่วยเหลือการขอร้องขอให้เอาเสื้อผ้าเนี่ยเขาก็ยอมรับ
ว่าเขาเนี่ยถูกร้องขอให้เอาเสื้อผ้าเนี่ยมาให้ ไม่ได้มีการเตรียมตัวกันมาก่อน
หรือไม่ได้มีการจ้างวานแต่อย่างใด โดยนายประสิทธิ์กระซิบบอกในห้องพิจารณาคดี
ก็คือกระซิบกันในห้องพิจารณาคดีอะจากนั้นก็เลยเสื้อผ้าในรถมีอยู่แล้ว
เขาบอกเสื้อผ้าบนรถมีอยู่แล้ว ก็เลยเอาเสื้อผ้าบนรถน่ะขึ้นมาให้
โดยไปนั่งรออยู่ที่ในหน้าอยู่อยู่อยู่ในห้องน้ำ นะฮะเมื่อนายประสิทธิ์เข้ามา อืม
ก็ยื่นออกมาให้ทางใต้ใต้ประตู เมื่อนายประสิทธิ์แต่งตัวเสร็จก็ออกไป
ส่วนเงินหนึ่งหมื่นบาทในตัวอ้างว่าอ๋อเป็นเงินที่ใช้สนับสนุนที่เตรียมให้ใช้หลังจาก
มีการจองห้องเตรียมห้องพักไว้ให้ถ้าหลบหนีไปได้
ถูกต้องนะครับนะโอ้โหสุดยอดอีก
ตาเลียนจ๊อปนะครับ เหมือนหนัง นะ อันนี้เป็นเนอะ เหมือนหนังเลย
แล้วกล้าทำได้ยังไงไหม นี่แหละตรงกล้านี่แหละเนอะ
เหมือนหนังแต่เป็นหนังแบบโลคอร์สอะทุนต่ำไปหน่อยเพราะว่ามันไม่ได้อะ
คิดคิดน้อยไปนิดนึงสมมุติถ้าเกิดเรา
แบบว่าไอ้ป้นเหนือป้นป้นมหาการอะไรทาเวลอะไร
หรือไงบัญญินหรืออะไรไงที่บอกเดี๋ยวจะเอาฮอมารับที่
เออท่านนึกออกปะล่ะจะมีการชิงตรงชิงตัว
ตรงนั้นแล้วก็ดีออกมาไหมแต่สมมุติถ้า
ถ้าเราดู Prison Break อย่างนี้เราเข้าใจแต่นี่มัน
มันเป็นหนังทุนต่ำอะ แล้วอยู่ในสารอาญาด้วย เออแล้วถ้าไม่มีคน
คุณคนนั้นที่บังเอิญจำได้

อยู่แล้ว แต่ขอไปห้องน้ำก็น่าจะมีตำรวจมาคุมเนาะ
มีมาครับนะฮะยืนหน้าเฝ้าสองท่าน
อันนี้มันมันง่ายเกินไปแม่เดินเข้าไปเปลี่ยนชุด

แล้วยังไงกลับว่าออกมาเสร็จปุ๊บคนจำไม่ได้ลงลิฟต์ไปรถจอด
แล้วก็รถมันเทียบรถแลมโบฟู้ออกไปอย่างนี้เหรอ?

แล้วสมมุติถึงจะเอากุญแจไปปั๊ม

อ่าถูกต้องตอนนี้ตำรวจเขากำลังสืบอยู่ว่า
มีเจ้าหน้าที่เนี่ยรู้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า

ก็ถ้าสมมุติว่าพี่ผัดอยากรู้ใช่ไหมครับ

เห็นอ่านข่าวประกาศว่าจะไม่หนาวแล้วเหรอ
อุณหภูมิลดลงสามองศาทะเลคลื่นสูงสองเมตรนะครับ
วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยานะพยากรอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า
ระบุว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นปกคลุม
ประเทศไทยตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้นะครับ
ทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวนะฮะ

ในขณะที่ลมฝ่ายตะวันตกนะครับในระดับบนนะฮะ
เคลื่อนผ่านภาคเหนือเนี่ยทำให้ภาคเหนือตอนบนมีฝนเล็กน้อยครับ
ขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ

สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางเนี่ย
กำลังพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้แล้วก็ทะเลอันดามัน
ทำให้ภาคใต้ตอนล่างคงยังมีฝนต่อเนื่องนะครับ
โดยในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ช่วงคริสต์มาสพอดีเลย

หรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างนะฮะ
แรงอีกละลอกจะแผ่เสริมลงมา
ปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้นะครับ
ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็น
อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
ส่วนอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณสองเมตร
แล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าขนอง
คลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนั่นเองนะครับ
ตอนนี้หนาวเย็นนะแต่ว่าสิ่งที่เป็นคือหนาวใจนะครับอ่านะฮะ

ยังมีฝนอยู่เพราะฉะนั้นคุณฟังดีฮะเออ
คลื่นลมแรงในทิศใต้

ก็ยังคงต้องระมัดระวังในเรื่องของฝนฟ้าด้วย
ทางภาคใต้แล้วก็รวมถึงคลื่นสูงนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนั่นเอง

นะฮะ แต่เขาเขาบอกว่าพอหมดระลอกนี้แล้วก็ปีใหม่ก็จะมีอีกลอกนึง

อย่าลืมนะคะว่าเวลาหน้าหนาวเนี่ยเราเห็นหมอกอะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกอุ้ยดีจังเลย

ไม่ได้ ไม่ได้นะฮะ ไม่ได้ ยังไงนะคะหน้ากากนะคะก็แมสใส่ไว้เหมือนเดิมนะ
แต่อย่างนี้ค่ะเขาบอกว่ารายงานสถานการณ์คุณภาพอากาศในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ
พบว่าเกินมาตรฐานรวม ยี่สิบเอ็ด จุดค่ะ
ส่วนสาเหตุที่ฝุ่นละอองมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นเนี่ยนะคะเนื่องจากว่าปัจจัยทางอุตุนิยมวิทยาได้แก่ค่ะ
เพดานการลอยตัวอากาศเริ่มต่ำลงนะคะแล้วก็ความเร็วลมเนี่ยเริ่มอ่อนลง
แล้วก็การยกตัวของอากาศมันไม่ดีอะค่ะทำให้อากาศมันนิ่ง คือนิ่งมันก็เลยไม่มีการถ่ายเทเนาะ นะคะครับอือฮึ
ทั้งนี้นะคะในช่วงหลังวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาค่ะ สถานการณ์ฝุ่นละอองก็มีแนวโน้มที่จะลดลงนะ
เนื่องจากลมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยมีกำลังแรงมากขึ้นนะคะ
แล้วก็จะช่วยพัดพาฝุ่นละอองออกจากพื้นที่ ประกอบกับสภาพอากาศที่เปิดขึ้นนะคือเปิดมากขึ้นเนี่ยนะคะช่วยพัดเอาฝุ่นละอองออกจากพื้นที่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพอากาศที่
ก็จะทำให้เราก็สบายปอดขึ้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ อืม
ช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด ธันวานี้นะคะ ก็อาจจะมีโอกาสพบกับสถานการณ์ฝุ่นละอองสูงขึ้นอีกในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล
ก็คือสูงขึ้นต่ำลงสูงขึ้นต่ำลงอย่างนี้ค่ะใส่แมสไว้เถอะ
ถูกต้อง นะครับผมทั้งอากาศอุณหภูมิด้วยแล้วก็รวมถึงค่าฝุ่นละอองด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ยี่สิบ เจ็ดถึงยี่สิบแปด เนาะก็มี แนวโน้มว่ามันจะกลับมาเพิ่มขึ้น นะ ฮะ ครับ อืม
ส่วนยี่สิบสี่อ่าหลังยี่สิบสี่ธันวาก็คือยี่สิบห้ายี่สิบหกประมาณเนี้ยค่ะ ครับ
ก็จะลดลงให้ฉลองคริสต์มัสกันนิดนึง

ระมัดระวังผู้สูงอายุนะคะเด็กน้อยนะคะ

แต่ขณะเดียวกันวันนี้ดูข่าวที่เรานำเสนอกันนะฮะ

มันก็เลยแบบว่าเฮ้ยน่าติดตามกันพอสมควร
เราก็เห็นเช้าวิ่งวิ่งกันริมฟุตบาทน่ะ
ถนนสุขุมวิทเนาะออกไปวิ่งกันอย่างเงี้ย

มันไม่ได้ใสอากาศไม่ได้ใสเหมือนเดิม

มันสะสมไปเยอะก็อาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพ
เมื่อก่อนเขาจะมีการจัดอันดับใช่ไหมว่า

มาริโอเนี่ยมาริโอเนี่ยสวย
แต่ผู้หญิงคุณคิดอะคุณไอ้อ้ำพัชราภาในอันดับหนึ่งอยู่แล้ว

ทุกวันนี้คุณคิดว่าคนที่ผู้หญิงหรือแบบว่า
ถ้าสมมุติจะทำเหมือนแบบว่าซิลิโคนอะอ่า

เป็นสองคนคือซิลิโคนบล็อกจ

ดีนะคะ ยังไงอะ เรียกซิลิโคนบล็อกจมูกเลย
ผลิตโรงงานผลิตซิลิ

ล่า แต่ อ๋อ

นี้ลูก น่ากลัวมากแม่ลงมา โห คุณจะ

ดีนะ เฮ้ย โอ้โหแล้ว

เลยนะ อ้าวใช่ฮะอืมแต่

ติดเชื้อเนอะ อืมคนไปแก้ก็เยอะแม่

สิบหกชิ้น เอาง่าย โอ้โห
ทั้งหมดเนี่ย
ล้านห้าคือก่อนหน้า

บุรีเนี่ย พบคนงานเนี่ยโอ้ยกำ

ยึดของกลางโดยสองอย่าง

รานี รานี โอ้ดู นะฮะ

สวยหมอบอก ฉัน หมอที่ทำ

ตอนคืนตีสี่ออกมา

เออเบี้ยว หมอมดดำ อ่า

อ่าฮะ เสี่ยงซื้อได้ว่ะหมอหมอหมอเจ้าแม่
ให้หนูทำแล้วหมอเจ็บที่

แบบสวดแบบสี่ห้ารอบอะ
เป็นไงฮะ เจ้าแม่กวนอิม

มาไม่ได้ อ๋อ หมอก็ไม่ทำ ถูก เขาก็ไม่ทำให้

อ่าฮะนะ แต่แกมีฝีมือมานาน

เทศเลยอะ นะฮะยุคแรกๆเนาะ ค่ะ

เองนะครับถูกแล้วแต่อารมณ์แก

แกบอกไปไปไปสวด

คงประเมินโครงสร้างแล้วว่าไม่ได้ โอ้ใครมั่นใจเดินใครมั่นใจการตังไปนี่

ศึกษาว่าเครื่องผลิตส่งลูกค้าเอง
เรื่องอะไรจะต้องไปรับของคนอื่นเขามาขายล่ะ
ผลิตเองดีกว่าเพราะมีฐานลูกค้าเก่าอยู่แล้ว

จมูกแม่อ้ำแปดสิบบาท
ราคาในตลาดที่ขายชิ้นละแปดร้อยบาท
ทำส่งลูกค้าเนี่ยจากแปดสิบไปขายไปแปดร้อย

โอ้โห ไปทอดที่สามห้าพันถึงหมื่นหนึ่งเลย นับคูณ

สมมุติบอกว่าถ้าเกิดต้นทุนแปดสิบบาทใช่ไหม

แต่แต่ถ้าเกิดเป็นแปดร้อยถูกไหมคะ

แต่อันนี้จะได้กี่ล้านเราไม่รู้หรอก
ความน่าตกใจคืออะไรรู้ไหม
มีคลินิกเสริมความงามชื่อดัง

ขนาดแบบว่าปั๊มยังเป็นปั๊มแบบกดแบบมืออยู่เลยมด
ไม่มีแบบเป็นงาน handcraft ถูกต้อง handcraft หมดเลยแล้วก็
ชอบตู้แช่มากตู้แช่เมื่อกี้น้องน้ำขอดูตู้แช่
เขาก็บอกว่าเนี่ยหลายสาขาทั่วประเทศคลินิกเสริมความงามชื่อดังเนี่ย
แล้วก็มีคลินิกเสริมความงามชื่อดังในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดอีกหลายสิบแห่ง
ถามว่าทำอย่างนี้ธุรกิจโรงงานนี้เปิดมากี่ปีแล้ว
ปีฮะ สองปีแล้วอะ ถ้าสมมุติผลิตได้เดือนละห้าพันถึงหมื่นหนึ่ง ครับ อืม
ปีคูณยี่สิบสี่เข้าไปสิ มันเป็นแกนจมูกของมนุษย์เรากี่คนละ โอ้โห
แล้วทำไมเพิ่งจับได้อะ ตั้งสองปีแล้วนะ ว่าไปเนาะ นะฮะ
โควิดมั้งแม่โควิดเออช่วงโควิดด้วยถูก
แก้ไออะ เหมือนมาก เออแต่เหมือนเนาะ แต่มันเป็นอย่างนี้แต่มันจะใส่อะจริงๆคำถามคือถ้า ไม่ใช่มันใส่อย่างนี้แต่ถ้า ใส่ถุงแบบนี้เลยเหรอ

In ยู เอส เอ Made in ใครจะไปรู้ แพ็กเกจจิ้งดีๆ
แต่เอาตรงแม่หนูงงแล้วเขาไปเอาแปลนโมเดลมาจากไหน
เดี๋ยวนี้เธอจะบล็อกอะไรมันเอาเลเซอร์อะ
จมูกพี่ผัดไทยแล้วหน้าเป็นไงขึ้นคอมพิวเตอร์เลย
ทำก่อนทำหลังทำจริงเขาสแกนให้ดูเลย
ทุกวันนี้ของขวัญก็ถึงบอกปั้นเป็นหุ่นเห็นไหม
วันเกิดเขาถึงแบบว่าปั้นเป็นหุ่นคล้ายเสมือนจริงเห็นไหม ครับ
มันแค่ถ่ายรูปสามเนี่ยหนึ่งสองสามห้ารูปปุ๊บขึ้นมาเลยนะ
ทรีดีขึ้นมาเลยทุกวันนี้ง่ายจะตาย อย่างของแม่เมื่อยี่สิบปีที่แล้ว

ตอนนั้นมดไปทำมีแบบไหม

สรุปคือนอนสามทุ่มสวดมนต์อย่างเดียวจริงไหม

นางก็บอกอย่างนั้น อายุน้อยด้วยแหละ ถูก

น้องขวัญเหรอ สามสิบ สามสิบ อ่าประมาณสามสิบ สาม สี่ ก็ สามสิบ สี่สามสิบห้าอะไรอย่างเงี้ย

แต่ถ้าฉีดสารอะไรอย่างนี้นางไม่ฉีด
นางบอกอย่างนั้นแล้วนางบอกลองดึงดูสิลองดึงดูสิ

เชื่อเพราะว่าแค่แบบเอาจริงนะถ้า
เวลาทำเลเซอร์อย่างเงี้ย มันอยู่ที่ความอดทนอย่าง ครับ
ที่มันทำอย่างเงี้ยหมอก็ถามคุณแม่ไหวไหมบอกหมอยาชาเถอะ อยู่ที่หมอจะดึงขึ้นไปให้เราได้แค่ไหน ถ้าทนได้ก็ได้ผลที่ดี
อดทนได้มากแค่ไหน โอ้แม่ระดับแม่ก็อดทนนะแม่เรียกหมอมาจิ้มง่ายขนาดนั้น
คนอะอพิงกี้ตัดทิ้งก็ได้เพราะว่ายังยังเป็นแบบหน้าเป็นแบบว่าเอก
สองคนนี้บางทีเมื่อก่อนเรางงนะมันจะมาคล้ายกันเหมือนกันนะ
รูปหน้าใช่ไหมทรงหน้า เพราะพิงกี้ยังเป็นแบบออกแขกหน่อยนึง
ถ้าเดือนละหมื่นคูณยี่สิบสี่อะตีไปห้าพันถึงหมื่นอะ
พันคูณยี่สิบสี่จะต้องมีซิลิโคนอยู่ทั่วประเทศไทยเท่าไหร่แล้ว
เออคุณสิคะ
นะครับผมห้าพันถึงหมื่นนะ
มีคนบอกว่าไม่อยากทำแล้วจมูก
เอาปิดเบรกแป๊บนึงพักนะเดี๋ยวมาอีกค่ะ

ครับผมนะฮะช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่
ยาอมกำกิ๊กเพียงส่งมาให้บ้างสิ เห็นเขาบอกว่าดีมาก มันน่าจะเหมาะกับมดดำเนาะ เออมดอร่อยนะ ดีมาก ถูกต้อง ดีนะ
ชื่ออะไรนะกำกิ๊กเพียง มันเป็นสูตรโบราณเลย ใช่นะครับ สูตรโบราณสมุนไพรจีนเขาเรียกยาอมกล่องเหลือง
อ่าถ้าสมมุติว่าไปหา ใช่บอกว่าพี่ขอยาอมกล่องเหลืองหน่อยเขาก็หยิบอันนี้มาให้ ที่มันขายตามร้านขายยามี นี่นี่
นะครับอะพี่ผัดเคยเห็นคนที่แบบรับปริญญาไหมแล้วก็มีแบบว่าเป็นแบบคล้ายกับแบงค์ที่มันใหญ่มาก
เดี๋ยวนี้มีนะสมัยเราไม่มีนะใช
เหมือนแบบตามแบบว่าไปเหมือนพระเอกแล้วแบบแม่ยก
ล่าสุดอันนี้คือมาลัยแบงค์หลบไป
เพราะว่าคุณพ่อสายเปย์ท่านนี้เป็นลูกชายคนเดียวที่รับปริญญา
ของขวัญจัดเต็มยี่สิบล้านฮะ นะครับ อืม
แต่ไม่ใช่แบงค์ด้วยนะครับผมวันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่า
วันซ้อมรับวันใหญ่รับปริญญาเนี่ยของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามจังหวัดพิษณุโลกครับ
ทำให้ครอบครัวของบัณฑิตเนี่ยพากันมาเป็นครอบครัวนะครับ
ครอบครัวก็ขนกันมาทั้งพ่อแม่ปู่ย่าตายาย
นี่ดูแม่เหมือนต้นกระถิ่นนะฮะ
เอามาให้นิสิตนะครับจบใหม่นะครับผมนะฮะ

เห็นจะเป็นของครอบครัวดิตบรรจงครับ
ที่คุณพ่อเนี่ยคือร้อยตีวัยวุฒิดิตบรรจงเนี่ย

ข้าราชการทหารสังกัดกองทัพภาคที่สามพร้อมด้วยภรรยาครับ
หอบมรดกเป็นโฉนดที่ดินฮะ
แปลงนะครับเงินสดแล้วก็ทองคำ
นี่ครับที่เห็นอยู่แขวนอยู่นี่คือโฉนดล้วนเลย
นะครับผมนะฮะสิบแปลงแล้วก็ยังมีช่อนะฮะ

แล้วก็ยังมีเลสสร้อยข้อมือทองคำด้วย

เขาบอกว่าเป็นมรดกตกทอดจากครอบครัวของตระกูลนะครับค่ะ
ซัดไป ยี่สิบ ล้านนะครับ
มามอบให้กับนายธนเดชดิตบรรจงนะฮะ
อายุสามสิบปีลูกชายเพียงคนเดียว
โอกาสที่เรียนจบอย่างเป็นทางการนั่นเอง

เปิดเผยว่าตนเองเนี่ยเป็นข้าราชการทหารนะครับ

ตัวภรรยาเนี่ยมีธุรกิจส่วนตัวอยู่

แล้วก็สมบัติกันมาเรื่อยนะครับ

เป็นที่ดินที่ค่อยซื้อเก็บไว้ใกล้บ้าน
พอลูกชายเรียนจบอย่างเป็นทางการเนี่ย
ตนก็เลยนำโฉนดที่ดินสิบแปลง
เนื้อที่ประมาณ สองพัน ตารางวาครับ
นี่พร้อมด้วยเงินทอง
แล้วก็ตามความเชื่อมาร่วมแสดงความยินดี

ซึ่งหัวใจของลูกชายก็ไม่ว่างแล้วด้วย
พ่อตอบแทนลูกเลยนะฮะ
หรือพ่อรีบยกให้ก่อนเพราะปีหน้าภาษีที่ดินแพง

ไม่ต้องเริ่มหนึ่งมกราเป็นต้นไป

แต่ก็เป็นกำลังใจเนาะ

ว่าการทำหน้าที่ของตัวเองให้สมบูรณ์แบบเนี่ย
ก็จะได้รับความชื่นชมแบบนี้
แล้วว่าพ่อให้พ่อแม่ให้เนี่ยไม่มีเลยหรอกค่ะ
มันแบบมีความสุขตื้นตันอยู่เต็มอกนะคะ ตื้นตัน

ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าน่าจะมันนำมาอันดับหนึ่งนะฮะ
สำหรับการ ยี่สิบ ล้านตอนนี้เป็นโฉนดที่ดิน สุดแล้วค่ะ
เดี๋ยวต้องรอลุ้นว่าในงานรับปริญญาต่อไป

เขาบอกว่าผมเนี่ยรู้สึกแย่มาก
คนอื่นทำให้พ่อแม่ภูมิใจได้
เดี๋ยวก็เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนายอบตบ้างเป็นตำรวจเป็นอะไร
ผมเป็นหวัดน่ะ ผมเป็นแต่หวัดเนี่ยไม่รู้ทำยังไง

หลังมีข้าราชการท้องถิ่นเทศบาลวังเหนือคนหนึ่งเข้ามายิง
คือน้ำตาลกับอาติเนี่ยคือเป็นหมาใช่ไหม เป็นหมาเนี่ยแหละ อ่า

ก็ยิงแบบไม่ทราบสาเหตุเนี่ยแหละจากกล้องวงจรปิดเราไปดูกล้องวงจรปิดกันสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณห้าโมงเย็นของวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมครับเยอะนะ
มีรถพลิกอัพคันหนึ่งเนี้ยจอดบริเวณถนนเรียบแม่น้ำวังแล้วก็ฝั่งขวามือ
ของจอภาพเนี่ยจะมีฝูงสุนัขเนี่ย วิ่งมาหลายตัวเลยจากนั้นก็ได้ขับไป
จอดริมถนนนะฮะแล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น มีเสียงปืนเนี่ย
ดังออกมาจากรถหลังจากนั้นปุ๊บก็มีสุนัขสองตัวถูกยิงตายกลางสนาม
ออกกำลังกายเลย เขาบอกเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นท่ามกลาง เฮ้ย
ความตกตะลึงของชาวบ้านครับเขาบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยตอนเย็นเย็นต่าง
จังหวัดเขาจะออกมาวิ่งออกกำลังกายกันตอนเย็น ขณะที่มีสายข่าว อ่าใช่
ระงับชายผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นรองประธานสภาขององค์กรแห่งหนึ่ง
ในอำเภอวังเหนือซึ่งมูลนิธิวอชด็อกเนี่ยก็ได้ประสาน
ไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจภูทรสพวังเหนือเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ครับ โอ้ดู สาเหตุก็ยังไม่ทราบด้วย
กันสักนิดหนึ่งฮะแล้วมีคนวิ่งอยู่ด้วยนะ
นี่นะฮะผู้ก่อเหตุนะครับ โอ้โหนี่ยิงแล้วฮะ อุ้ย
เสียงปืนมาแล้ว
แล้วมีคนวิ่งอยู่เขาก็งง เฮ้ย อ้าว
โอ้โดนยิงใช่ครับ
นี่คนก็ยังเดินอะ คือคนก็ยังวิ่งออกกำลังกายเนื่อง

ข้าราชการท้องถิ่นเทศบาลวังเหนือคนหนึ่ง

ก็ได้ประสานไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจภูทร
สพวังเหนือที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
รองสารวัตรสอบสวนสพวังเหนือเปิดเผยว่า
เจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็นำกล้องมาตรวจสอบ
แล้วก็จะเร่งหาตัวผู้กระทำความผิดแล้วก็เจ้าหน้าที่
สืบสวนลงพื้นที่สอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงเนี่ย
เมืองต้นผู้ก่อเหตุได้ตัวแล้วนะฮะแล้วทราบว่าช่วงเย็นเนี่ย
ผู้ก่อเหตุจะเข้ามามอบตัวกับพนักงานสอบสวน มอบแล้วแม่
ล่าสุดมอบตัวแล้ว นี่นะฮะ รองประธานสภา ยิงสุนัขสองตัวจริง
เพราะสุนัขตัวหนึ่งเนี่ยไปกัดเด็ก แล้วก็มีชาวบ้านร้องเรียน
คิดว่าเป็นสุนัขจรจัดครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมี
ใบอนุญาตในการใช้ปืนอันนี้คือสิ่งที่เขามาสารภาพกับตำรวจ

นี่ครับข้อหาเบื้องต้นตำรวจแจ้งห้าข้อหานะฮะ
ทารุณกรรมสัตว์นะครับสองลักทรัพย์สามทำให้เสียทรัพย์นะครับ
แล้วก็พกพาอาวุธปืนในทางสาธารณะแล้วก็ยิงปืนในที่สาธารณะนั่นเอง
ข้อกล่าวหาหนักเลยนะครับ โอ้โหแล้วดูปืนเมื่อสักครู่นี้
เหมือนเป็นปืนที่แบบเอาไว้ใช้ส่องสัตว์น่ะมันมีแบบว่ากล้อง
ที่มองในระยะไกลได้นะครับแล้วก็มีแบบว่าศูนย์โฟกัสเนี่ย
มันเหมือนเป็นปืนนี่เนี่ยดูฮะปืนผู้ก่อเหตุนี่ฮะ
เล็งผลได้ ใช่ครับนะฮะไม่ธรรมดานะครับตอนนี้ก็ถูกจับได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืมนะครับแต่ก็ถ้าสมมุติว่าไปกัดเด็กเราก็ไม่น่าจะต้องถึงขนาดนี้หรือเปล่า
เขาคิดว่าเป็นจรจัด โอ้แต่ยิงเข้าไปในฝูงนี่ ได้ตัวที่ต้องการนี่ถือว่า อืมนะฮะ จะ
ตรงเจตนาตั้งใจมาแล้วเลือกตัวแล้วอะอ่าเขานั่นน่ะสิ
เพราะมันทั้งฝูงเนาะ เยอะแยะเลย อืม นะ ถูกต้อง นะครับ
ข่าวนี้อีกสักนิดนะคะ เขาบอกว่าอพเนี่ยวิจัยวัคซีนโควิดเฟสสามในอาสาสมัคร
สรุปผลปีหน้ารู้แน่นอนนะคะ เพราะว่าเขาต้องทำการทดลองวิจัยให้เรียบร้อยก่อนที่จะขึ้นทะเบียนอย.นะคะ ครับ
นายแพทย์เกรียงไกรประเสริฐนะคะ หัวหน้าโครงการวิจัยวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า
ก็มีอาสาสมัครค่ะอายุสิบแปดปีขึ้นไปนะคะก็ฉีดนะสิบไมโครกรัมเข้าที่กล้ามเนื้อแขนนะคะ
จากนั้นพอฉีดเสร็จก็จะติดตามอาการหลังฉีด สามสิบ นาทีนะ แล้วก็ติดตามในรอบ สิบสี่ วันนะ
แล้วก็สามเดือนหกเดือนไปจนถึงหนึ่งปีค่ะก่อนที่จะทำการประเมินแล้วก็สรุป
ที่ไม่เคยฉีดวัคซีนอะไรมาก่อนทั้งสิ้นเนี่ยนะคะ
ก็จะเริ่มฉีดในช่วงเดือนสิงหาคมหกห้า
พบว่ามีความปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ
แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยนะคะผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นในราว ยี่สิบ
ส่วนใหญ่มีอาการน้อยค่ะเช่นนะคะ ปวดบวมแดงบริเวณที่ฉีดนะคะ อืม
แล้วก็เมื่อถามว่าวัคซีนสามารถป้องกันเชื้อกลายพันธุ์ได้หรือไม่
นี่สำคัญเนาะก็ต้องขอบอกว่าขณะนี้นะคะ
วัคซีนทุกตัวที่ใช้อยู่นั้น เมื่อเจอกับเชื้อตัวใหม่ๆ
ประสิทธิภาพในการป้องกันก็จะลดลงไม่แตกต่างกันหรอกค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะวัคซีนของอพเนี่ย
ยังต้องรอผลสรุปในการศึกษาอยู่ในเฟสที่สองนะ
เพิ่มเติมกันไปก่อนนะคะ รวมถึงผลสรุปในเฟสที่สามด้วย ครับ
เพื่อดูว่าสามารถที่จะรับเชื้อกลายพันธุ์ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ
เอาสรุปเลยนะคะว่ากลางปีหน้าจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ

ซึ่งยังไม่มีผลเสียกับใครที่แบบว่ามากมายเนาะ

ครับผมหา อะไปเบรกสักครู่ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าใส่แขนต่อครับ นะคะ อืม
ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
นี่เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วที่แบบเป็นแก๊งนางเอกมีคุณนายแอนคุณนายนัทคุณนายแอปใช่ไหมมีใครอีกคุณนายอ้ำ
อ่าฮะ คุณสิริต้าสิริต้า นี่ใคร

พี่แป้งนี่ไม่มีคำว่าแก่เลยเนอะ
สวยหมดทั้งแก๊งเลยอะ

โปรดจงเชื่อฉัน นะครับ

จับเขามีการจับฉลากกันใช่ไหมล่ะ อ่า ว้าย หมอช้างโปรโมทน้ำหอมหมอช้างทำกับมาดามฟิน ครับ นี่ อ๋อ ถูกเอาไปจับฉลากหรือเปล่าหมอช้างครับ
หน้าเด็กลงเนอะ อ่าใช่ตัดผมในเกาหลีเลย
เข้าใจมาก ซึ่ง
นี่น้องต่อชนะ นี่รางวัลนี่ แอร์เมสอะไรนี้ น้องต่อได้โรเล็กไง แอร์เมส โรเล็ก มีโรเล็ก โอ้โห อ้าวนะครับผมเครื่องประทินโฉมนะฮะ เป็นไอ้
สุขาหนึ่งมาแล้ว น้องต่อได้โรเล็กอันเนี้ยแม่ อ๋อ แต่ใครใครเป็นแขก
คุณแป้งไปถึงปุ๊บเขาจะมีของขวัญให้ทุกคนนะ ใช่เขาให้จับฉลากไง
น้องต่อได้โรเล็ก ว้าว เขาจับฉลากได้โรเล็ก คุณนายอ้ำก็เหมือนได้กระเป๋าไปสองใบ
ได้รางวัลนี้ด้วยแต่งกายยอดเยี่ยมด้วยคุณนายอ้ำอะ
อันนี้คือป่ามาดามแป้งเขาเตรียมไว้ให้
ใช่ไม่ต้องเราไม่ต้องเอาของขวัญไป
ไปบ้านพี่แป้งเขาจะมีของขวัญให้ทุกคนหมด
เหรอโหน่ารักอะ
พี่แป้งก็จะมีของขวัญให้เขาที่บ้านเลยสมมติเขาเชิญไปที่บ้าน เขาจะมีของ ขวัญเตรียมไว้ โอ้ โชคดีจังเลยได้ อยากเป็นเพื่อนคุณแป้งเหรอสิ ไปไปเป็นเพื่อนคุณแป้งกัน แล้วรางวัลใหญ่สุดก็คือ กระเป๋า เขา จะเตรียมตอนที่ทำบ้าน

ได้เหรอ โอ้โหเฮงนะฮะ ไหนอ้ำเนี่ย คุณไอ้อ้ำนั่งอยู่แค่กลางพี่แป้งอะ คุณนายอ้ำเหมือนได้กระเป๋าชาแนลมั้งคะ โอ้ได้ติด
ไม้ติดมือใครอยากรู้เหลือเกินว่าใครได้สบู่ อ๋อพี่ป๊อปเหรอฮะ คุยเอาพี่ป๊อป พี่ป๊อปได้ค่ะ พี่ป๊อปได้สองปีซ้อน พี่ป๊อปวราวุธได้สองปีซ้อน อีกแล้วพี่ป๊อปได้สองอ๋อสุดยอด พี่ป๊อปจะเป็นคนที่ไม่มีดวงในการจับฉลากจริงๆเลยอะ
ทั้งสบู่ทั้งแป้งทั้งรักและแคร์ ครับผม รักและแคร์ไม่เป็นไรน้องป๊อปเขาก็อูจี้อยู่ แล้วแบบ
คุณไอ้อ้ำคุณไอ้อ้ำมีนาฬิกาเยอะแยะไปอิจฉาน้องต่อทำไมคุณไอ้อ้ำก็เอ่ยปากว่าอิจฉาน้องต่อไม่ต้องไปอิจฉาดีแล้วน้องต่อได้ดีใจจังเลย
ดู firm เนอะ หล่อหล่อมากหล่อมากแล้วนิสัยประเสริฐมาก เนาะน่ารักนะครับผม นี่ไงได้รางวัลแต่งกายยอดเยี่ยมไงคุณคุณอ้ำได้

อ๋อหมายถึงว่าซีรีส์เรื่องเดียวอย่างเงี้ยโอ้โห แล้วพี่ต้องต่อเป็นพระเอก

โหดูทุกวัน ต้องมีจันทร์ถึงศุกร์
ต่อตอนนี้เป็นพระเอกที่หลายคนอยากร่วมงานด้วยนะ
ใช่เพราะว่าเฟิร์มสุดแล้วตอนนี้
แล้วก็การแสดงของเขาก็ดีขึ้นเรื่อยน้องต่อนะครับพัฒนาการเยี่ยม
นั่นไงคนสุดท้ายป๊อปวราวุธไงที่เมื่อกี้
หล่อมากเลย ดูดิละมุนละมุนไอ้เต้า
นะครับมาถึงเรื่องราวช็อตนี้กันบ้างอากาเซ่ล้มตึงนะฮะ
รูปสร้อยคองูฮะนี่ครับสวยมากฮะคุณผู้ชมดูครับ
เรียกแสงแฟลชจากช่างภาพแบบรัวๆนะครับสำหรับสร้อยคองูเนี่ย
อยู่ที่ราคา สามแสนนะครับ สองหมื่นห้าพัน ยู เอส ดอลลาร์
หรือว่าตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณนะครับ สิบสองล้านสามแสนนะครับผม
ห้าหมื่น บาทนะครับนะฮะก็สิบเอ็ดล้านสิบสองล้าน
แล้วก็สร้อยคอสร้อยข้อมือเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท
เรียกได้ว่าหรูหราสมฐานะศิลปินระดับโลกจริงครับ
เข้าประกวด นี่ นี่เป็นไงฮะ นี่สุดยอด อะไรฮะ คุณอย่าดูถูกสร้อยผมนะฮะอันนี้ไม่ใช่เจแปนนะฮะเขากำลังฮิตนะฮะ ครับผมเทรนกำลัง นี่ไปขายไข่มาเหรอ ไปขายไข่มาเหรอ
มาส่วนผมเทกำลังไปครับ แหมนึกว่าหนูไปไข่ไข่ได้ นี่นี่ดูฮะ ของผมเป็นไข่งูครับของเขาเป็นงู
จิ้งจกนะ ใช่ของผมไข่ไข่งูไข่จิ้งจกครับ เอ้ยไม่เป็นไรเราภูมิใจในของที่เรามี มาร์คอ้วนน่าเอ็นดู นะอันนี้มาร์คอ้วนนะครับ มาร์ค
ครับ มาอ้วน เราเบรกกันสักครู่นะฮะกลับมากันฮะ ค่ะมาแล้ววันนี้เป็นวันขอเงินพระจันทร์นะคุณผู้ชมค่ะ
ก็น่ะสองคนนี้เขาชำนาญเลยนะคะ
มันก็จะมีคาถาสวดนะคะแล้วเขาก็บอกว่าสวดเสร็จเดี๋ยวก็ให้ทำมืออย่างนี้
แล้วก็เก็บมือใส่กระเป๋าแล้วนอนเลย

เขาบอกว่าวันนี้เป็นวันของเงินพระจันทร์หรือว่ามันวันอามวสีนะคะ
ก็เตรียมรับพลังบวกแล้วก็โชคลาภกันส่งท้ายปี
เคล็ดลับก็คือเปิดทรัพย์นะคะ
จัดเตรียมเงินเรียงแบงค์ในกระเป๋าให้เรียบร้อย
เก็บขยะออกจากกระเป๋าสตางค์เนาะ
แล้วก็จัดระเบียบให้เรียบร้อยเลยนะคะ
เพื่อรับทรัพย์หลังสวดคาถาตั้งจิตอธิษฐาน
บอกจำนวนเงินที่อยากได้
นี่นะคะบอกได้ด้วยเหรอนะ

งดใช้เงินในกระเป๋าที่อธิษฐาน
กี่วัน อ๋อหนึ่งวัน ก็ เหมือนกับตรุษจีน หนึ่งวัน ห้ามเปิดห้ามใช้ เลย จ้ะ เก็บไว้
ใช่ทุกครั้งที่เราอธิษฐานขอพรนะคะ
กับในวันอมาวสีเนี่ยนะคะแม้ว่านะคะ
ช่วงเวลานั้นเนี่ยเราจะไม่เห็นดวงจันทร์ก็ตามนะคะ
ก็ถือว่าเป็นช่วงที่พระจันทร์กำลังก่อกำเนิดเพิ่มพลังขึ้นมาใหม่เนาะ
สำหรับคาถาขอเงินพระจันทร์นะคะ
เขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะคาถาเนี่ยนะคะ
โอมจันทราสสิประภาณมหานะ
โดยวันเวลาไหว้พระจันทร์เนี่ยก็คือวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวา
เวลา สิบหก
จุดห้าสี่น อืมก็คือผ่านมาแล้ว สิบวัน
ก็สี่โมงกว่าเกือบห้าโมง
วันนี้ วันนี้ ค่ะนะวันนี้ ครับ คือเริ่มตั้งแต่สี่โมงกว่า

เอากระเป๋าเงินเนี่ยแบร์ออกแล้วก็ใส่แบงค์ไว้
แล้วก็ให้ช่องเงินเนี่ยมันตรงกับดวงจันทร์

ถูกต้องนะครับทำความใส่กระเป๋าให้เรียบร้อยนะครับ
เอาขยะออกแล้วก็สมมุติว่าใครที่อยากจะเคล็ดลับก็คือ
เวลาที่เราสวดเนี่ยให้นึกเป็นภาพสมุดฝากเงินฝากของเรา
แล้วก็มีตัวเลขเงินฝากเนี่ยที่เราอยากจะได้เนี่ยอยู่ในนั้น
เป็นการนึกขึ้นมาแล้วก็เป็นการขอพรด้วยนะครับ
ว่าพี่เช้าอยากมีร้อยล้านก็จะนึกเป็นตัวเลขในบุ๊กแบงค์หนึ่งร้อยล้าน
อย่างวันนี้เขาบอกถ้าสมมุติเอาดีถ้ามุติเขาเป็นวันอย่างเงี้ย
จันทร์เต็มดวงใช่ไหมให้แบบว่าเปลี่ยนกระเป๋าสตังค์
เปลี่ยนใครจะเปลี่ยนอะไรทั้งหลาย เปลี่ยน วันนี้ เอออยาก เปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนเลย อืมเออทำได้ถึงกี่โมงอะ ทั้งหมดหมด หมดวันไปเนาะ เอออะขอให้รวยกันทุกท่าน ถูกต้อง นะครับถือเป็นฤกษ์งามยามดี ก็ถึงเรื่อยๆ หรอมั้ง เรื่อยๆตอนกลางคืนใช่ นะครับผมนะฮะ
ถึงเรื่องราวของหนุ่มปั๊บโปเตโต้บ้างครับคุณผู้ชมครับเตือนสายกินปลานะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ติดคอฮะโดนล้วงลึกน้ำตานองหน้ามีเรื่องให้เจ็บตัวอีกแล้ว
สำหรับหนุ่มปั๊บโปเดโต้นะครับหลังเจ้าตัวได้ออกมา
โพสต์แชร์เรื่องราวนะครับขณะรับประทานอาหารกลางวัน
โดยระบุว่าไปถ่ายงานแถวสระบุรีครับทานข้าวเที่ยงก้างปลาดุกติดคอ
ถ่ายงานเสร็จช่วงเย็นไปที่โรงพยาบาลสระบุรีครับ
คุณหมอหาไม่เจอคิดว่าลึกนะฮะนะครับผม
แล้วเวลานี้เนี่ยคุณหมอเฉพาะทางไม่อยู่ด้วย
ต้องกลับมาหาคุณหมอแถวบ้านครับ

โดนล้วงคอลึกแบบสุดชีวิตที่เคยมีมา

ไหลแบบน้ำตกเลยทีเดียว
น้ำลายไหลใส่พี่พยาบาลด้วย

แล้วคุณหมอก็คีบออกมาได้สำเร็จ

แล้วก็นั่งมอไซค์กลับบ้านพรุ่งนี้รุยกันใหม่ครับ
แล้วบางทีหาไม่เจอ ใช่ บางไปหาคุณหมอบางทีนะเขาบอกไม่มีอะไรอะ พอกลืนน้ำลายมันก็แป๊บแป๊บแป๊บ อืม

แล้วก็สุดท้ายเขาเอากล้องที่เป็นเขาเรียกปากนกอะ

คือแบบเราจะแบบช่างมันเถอะเดี๋ยวมันก็ไป
เจ็บนะ แล้วถ้าอักเสบเรื่องใหญ่นะ เจ็บ

เขาบอกอุ้ยเขาเตรียมเพลงมาหกปี

ก๊อปปี้ ปู่ยี่ปู่ย่ำ

ปู่ปู่ ได้ ครับผม ได้คำใหม่เลยปู่ยี่ปู่ย่า
คือขอตังค์ด้วยนวดด้วย ปู่ยี่ปู่ย่ำ
บอกว่าโอ้ยขี้ขโมย
กลับมาทำเพลงในหลายปี

ครั้งนี้ปรับโฉมมาเป็นเพลงลูกทุ่ง

ใช้เวลาบ่มเพาะเนี่ยหกปี
นางบอกอย่างงั้น ล่าสุดโอ้โห ครับ

แต่เพลงนี้ทำมากว่าหกปีแล้วนะฮะ

ออกมาจากหนึ่งสมองสองมือของนางนางก็บอก
ถ้อยคำเพลงนี้นางเขียนด้วยตัวเองหมดเลย

เอาเขาไม่จดลิขสิทธิ์ไว้ล่ะ

คือผ่านไปอาทิตย์หนึ่งก็พยายามติดต่อเขา

กลับกลายมาเป็นเพลงของศิลปินอีกหนึ่งคนหนึ่งแล้ว อ้าว

คุณเปิ้ลวันหลังทำเสร็จแล้วรีบออกเลยนะครับ

ทนายเจมส์บอกว่าฟ้องก็ไปก็ชนะ
ยืนยันว่าเปิ้ลไม่ทำอะไรอย่างนั้นแน่นอน มีหลักฐานจริง
ไม่สามารถด้อยค่าความเป็นศิลปินของตัวเองได้
ด้วยการเป็นคนขี้ขโมย

ไทยรัฐนิวโชว์รออยู่มีสารพัดข่าวเลยนะฮะ

ถูกต้องเป็นวันขอเข้ามาเจ้ากรรมในเวรด้วย

สวัสดีฮะ ข่าวใส่ไข่สด สวัสดีครับ ค่ะ

เพิ่มเวลา